มันก็ยังมีประเด็นที่มีคนตั้งข้อสงสัยในอีกหลายส่วนนะคะ

เพราะว่าคุณฮิปโปถ้าจำได้เมื่อวันศุกร์เนี่ย
ก็เป็นคนที่เป็นสายปริศนาที่โทรหาคุณแม่นะคะ
ออกมาบอกในตอนหลังว่าสายปริศนาที่คนสงสัยกันว่า
ใครที่โทรหาคุณแม่ให้ออกจากวงนักข่าว
ไปยังที่ที่หนึ่งจะไปเจอแตงโมแล้วก็เจอบุคคลสำคัญ
สุดท้ายเนี่ยคนที่บอกว่าโทรมาก็คือคุณฮิปโป
แต่ปรากฏว่ามีภาพของคุณฮิปโปไปอยู่กับกลุ่มเพื่อน
หลังจากเกิดเหตุในกล้องวงจรปิดนี่แหละค่ะ
วันนี้เนี่ยนะคะก็มีคำอธิบายตรงนี้นะคะ
ไขข้อสงสัยตรงนี้กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
คุณฮิปโปอธิบายบอกว่าหลังจากคุณแอนคุณแอนนานะคะ
ทราบจากคุณแอนนาว่าคุณแตงโมตกน้ำประมาณยี่สิบสามนาฬิกา
ก็ขับรถออกจากบ้านรีบโทรติดต่อกับคุณกติก
ผู้จัดการของแตงโมแต่ว่าไม่รับสายก็เลยโทรหาคุณแม่ของคุณแตงโม
แล้วก็ขับรถไปหาที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งตอนหนึ่งนาฬิกา
ซึ่งก็เจอกับคุณนุษย์ซึ่งเป็นช่างแต่งหน้าของคุณแตงโม
ก็เลยส่งข้อความเข้าไปในกรุ๊ปที่มีคุณกติกอยู่ด้วยแต่ไม่ได้อ่าน
แล้วก็ไม่ยอมตอบนะคืออ่านคุณกติกอ่านแต่ไม่ยอมตอบ
พอถึงท่าเรือที่มีคุณเบิร์ตอยู่คุณฮิปโปก็ใช้เวลาอยู่ตรงจุดนี้ประมาณสิบนาที
หลังจากนั้นได้รับข้อความจากคุณกติกในกรุ๊ปไลน์
กับเพื่อนก็เลยขับรถตามไปโดยคุณเบิร์ตไม่ได้ตามไปด้วย
เพราะว่าขี่มอเตอร์ไซค์ไปท่าเรือสะพานพระรามห้า
หลังจากมีคนบอกว่าเจอผู้หญิงขึ้นมาจากท่าน้ำ
พอตัวเองมาถึงอู่เรือก็ปรากฏภาพตามกล้องวงจรปิดนี่แหละค่ะ
ก็บอกว่าได้คุยกับคุณปอและคุณกระติกถึงสาเหตุ
ก่อนที่คุณกติกจะขอให้ตัวเองกลับไปรอที่บ้านค่ะ
เนี่ยค่ะคุณฮิปโปที่อยู่ในภาพในกล้องวงจรปิดหลังเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
พี่ลงรถ คำถามแรกพี่ถามว่าพี่กติกอยู่ไหนคะ
ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวแซนหรือตัวหรือตัวคุณบอถามพี่ว่าแล้วคุณเป็นใคร เออ ครับผม
พี่ก็เลยตอบว่าพี่คือผู้จัดการแตงโมแล้วกระติกอยู่ไหน
เขาก็เลยบอกว่าอยู่ข้างในพี่ก็เลยวิ่งเข้าไปข้างใน
แล้วพี่ก็คุยกับพี่กติกข้อมูลก็เลยเหมือนเดิมทุกอย่างก็คือ
กติกบอกว่าโมปวดเยี่ยวโมไปเยี่ยวท้ายเรือแล้วโมก็พัดตกน้ำ
พี่ก็ถามว่าเห็นไหมพี่กติกไม่เห็นเพราะฉันนั่งอยู่ด้านหน้าเรือ
ฉันไม่รู้ว่ามันตกตอนไหนด้วยซ้ำ อะพี่พอพี่ได้คำตอบเนี้ย
พี่ก็เวอเวอพี่ก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นพี่ก็ยืนเออเออเอออยู่ตรงนั้นสักแป๊บนึงอะ
พี่ก็เลยวิ่งกลับพี่ใช้เวลาอยู่ที่อู่ประมาณสิบถึงสิบห้านาที
ตรงนี้เนี่ยคุณฮิปโปเล่าต่อนะคะบอกว่าจากนั้นตอนประมาณหนึ่งนาฬิกาสี่สิบนาที
ก็ขับรถออกจากอู่เรือแล้วไปหาคุณเบิร์ตแฟนคุณแตงโมที่สะพานพระรามห้า
ตรงนั้นเนี่ยก็เจอกับคุณแอนนาแล้ว แล้วก็นั่งรอจนถึงตีสามครึ่งก็เห็นในไลฟ์ว่า
แม่ของคุณแตงโมไปถึงท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
ก็เลยให้เพื่อนไปรับคุณแม่มาหาที่สะพานพระรามห้า
ยืนยันนะคะว่าตัวเองไม่ได้บอกให้คุณแม่ปิดข่าว
แต่ต้องการให้คุณแม่รอฟังข้อมูลที่แท้จริงก่อนค่ะ

เพราะถ้าแม่ไปพูดให้สัมภาษณ์อะไรไปตามตามบทบาทสื่อเนาะ
การที่เราพูดอะไรแบบมั่วหรือเราไม่ได้รู้อะไรเลยอะ
คำตอบทุกคำตอบมันจะถูกบิดเบือน แล้วมันจะว่าแม่ไม่น่าเชื่อถือ
พี่เลยโทรไปหาแม่ อะพี่ไม่ได้โทรหาแม่ให้นุชไปรับแม่
เสร็จปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคำถามแรกแม่ อย่าเพิ่งให้สัมภาษณ์ใดๆนะคะ
แม่พูดมาว่าให้แม่ปิดข่าวทำไม คนละเรื่องเลยนะ
พี่บอกว่าอย่าเพิ่งให้สัมภาษณ์อะไรเพราะตอนนี้แม่ยังไม่รู้แฟกข้อมูลที่หนูรู้
แม่บอกแม่ปิดข่าวไงบอกว่าไม่ได้ให้ปิดข่าวแต่แม่ต้องมารับทราบข้อมูลหนูก่อน
แล้วเธอก็บอกด้วยว่าหลังได้ฟังสัมภาษณ์ของคุณกติกกับคุณแซนเมื่อวาน
ก็ไม่แปลกใจเพราะว่าเป็นข้อมูลที่ได้รับมาก่อนหน้านี้แล้ว
ส่วนตัวไม่ขอออกความคิดเห็นอะไรเพิ่มย้ำแค่เพียงว่าเวรกรรมมีจริง
ใครทำอะไรย่อมได้อย่างนั้นแล้วก็เดินทางไปให้ตำรวจสอบปากคำเพิ่มที่สพเมืองนนทบุรี
ยืนยันว่าเพื่อนสนิทของคุณแตงโมทุกคนจะเรียกร้องความยุติธรรมให้กับผู้ตายค่ะ